คืออะ editor ทั้งหลายรบกวนรูปนี้เกิดอะไรขึ้น
คือหลอน จริง ซึ่งจริงๆอะเวลาตอนที่ถ่ายรูปอะ
คือแม่เป็นคนถ่ายให้อันนี้ไม่มีการตัดต่ออะไรเลยนะคะ แต่ทีเนี้ยพอพี่สาวเราเอาไปลงใน TikTok อะ
คือ คือพอไปอ่านเมนต์อะเขาก็บอกว่าเห็นเหมือนมีหน้าผู้หญิงด้วยอันเนี้ย
อันเนี้ยคือเราไม่ อันนี้ไม่รู้เหมือนกันว่าแบบเป็นเพราะอะไร ซึ่งเป็นหน้าเราหรือเปล่า
หรือว่าหน้าใคร ซึ่งเราอะไม่เห็นในรูปเหมือนกัน เราโฟกัสแค่แขนอย่างเดียว
ก็คือเมื่อวานอะเราก็นอนเล่นโทรศัพท์อยู่ แล้วก็จะมาดูรูปเก่าๆ เพราะว่าเราจะลบรูป แล้วก็แบบมาเลื่อนเลื่อนดูรูปนั้น
ก็คือเป็นรูปที่ไปถ่ายที่วัด แล้วก็

แล้วก็แบบว่า เอ้ามันมีแขน

แล้วก็แบบว่าคืออยู่คนเดียวไงคือพี่อะอาบน้ำในห้องน้ำ

ทันทีแบบแกแกมาช่วยดู

ก็คือพอพี่ออกมามาช่วยดูอะ
แล้วก็พี่ก็คือพากันหลอนไปด้วย

พอเสร็จเรามาดูชัดๆอีกทีนึงอะ

เพราะแบบเฮ้ยคือมันมีสามแขน

ว่าแบบเฮ้ยโกรธปะคะหรือว่า

แล้วก็คือเขาก็เอาไปลงเองอะไรเอง
แล้วก็แบบพอเช้ามาก็บอกอุ้ยคนดูเยอะมากเลย

คือแม่เป็นคนถ่ายให้ อันนี้ไม่มีการตัดต่อ

คือคือถ่ายเสร็จก็แบบ
อยู่ในเครื่องอะไม่ได้มาดูด้วยซ้ำ

คือเราเป็นคนที่แบบว่าชอบให้แม่

มันก็อาจจะเป็นอันนั้นด้วยหรือเปล่าก็ไม่รู้
แต่ว่าก็ทำแบบนี้ตลอด แต่ก็เพิ่งเห็น

มีมือออกมาเป็นสามอัน

คือพอไปอ่านเมนต์อะเขาก็บอกว่า
เห็นเหมือนมีหน้าผู้หญิงด้วยอันเนี้ย

อันนี้ไม่รู้เหมือนกันว่าแบบเป็นเพราะอะไร

หรือว่าหน้าใคร ซึ่งเราอะไม่เห็นในรูปเหมือนกัน
เราโฟกัสแค่แขนอย่างเดียว